ขอส่งกำลังใจกับครอบครัวของพี่โป๊งเหน่งกันด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะทางด้านครอบครัวพี่โป๊งเหน่งได้ทำพิธีรดน้ำศพ
และสวดพระอภิษฐรรมศพพี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้มเป็นค่ำคืนแรกค่ะ
บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับคุณผู้ชม
เพื่อนพี่น้องศิลปินตลกมาร่วมงานกันครับข้างค่ะ
ขณะที่พี่หมูภรรยาของพี่โป๊งเหน่งก็เสียใจมากนะคะ
ร้องไห้แทบขาดใจเลยค่ะที่สูญเสียสามีอันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับค่ะ
นี่ค่ะคือภาพบรรยากาศของค่ำคืนที่ผ่านมาในพิธีรดน้ำศพนะคะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะพี่หมูภรรยาของพี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้มค่ะ
ผู้หญิงที่ผมสีทองนี้นะคะคือร่ำให้แบบใจจะขาดจริง
คุณผู้ชมเป็นวินาทีแห่งความโศกเศร้าค่ะ
กอดลูกชายเอาไว้ระหว่างที่ทำพิธีรดน้ำศพนะคะ
เป็นความอาลัยลักษณ์อย่างสุดซึ้งจากหัวใจของภรรยาค่ะ คือคู่พี่โป๊งเหน่งกับพี่หมูนี่นะคะเขาเป็นสามีภรรยาที่รักกันมาก
เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่ตัวติดกันตลอดเวลาค่ะไปไหนมาไหนต้องไปด้วยกันทุกที่พอสามีมาจากไปแบบกระทันหันแบบนี้คนเป็นภรรยาก็ยากที่จะทำใจได้นะคะ
บรรยากาศที่สาราสหสามัคคีธรรมวัดช้างใหญ่จังหวัดอายุทยา
เมื่อวานนี้เป็นไปอย่างโศกเศร้าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ
ในขณะเดียวกันที่เพื่อนร่วมวงการตลก
แล้วก็ศิลปินต่างก็เดินทางมาร่วมไว้อาลัยกันเยอะมากนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่โอบะเสียงเหนอค่ะ
นายกสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย
เชิญยิ้มพี่หนูเล็กก่อนบ่ายพี่เต็งหนึ่งดอกกระโดน
พี่นุ้ยเชิญยิ้มพี่ตั๊กสิริพรค่ะ
ทางด้านอาเป็ดเชิญยิ้มบอกเล่าให้ฟังนะคะว่า
หลังจากที่ทราบข่าวก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากค่ะ
โป๊งเหน่งเองก็เป็นนักแสดงตลกที่น่าจดจำ

เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถเป็นอย่างมากค่ะ
ขณะเดียวกันที่พี่หนูเล็กก่อนบ่ายก็เปิดใจทั้งน้ำตานะคะ
บอกว่าตกใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แม้จะทราบข่าวมาบ้างอยู่แล้วว่าพี่โป๊งเหน่งป่วยมานาน
ก่อนหน้านี้ที่พี่โป๊งเหน่งมาอัดรายการก็ยังไหวอยู่นะตอนแรก
ที่หนูเล็กบอกว่าสังเกตว่าพี่โป๊งเหน่งเนี่ย
ตัวเริ่มซีดแล้วดูเหนื่อยง่าย

เป็นกำลังใจให้ดูแลสุขภาพของตัวเองอยู่เลย
พอพี่โป๊งเหน่งป่วยหนักก็หายหายกันไปค่ะ
ไม่ได้เจอกันอีกก็เป็นห่วงสภาพจิตใจของพี่หมู

ในวงการตลกรู้ว่าคู่นี้เป็นคู่ที่รักกันมาก

ก่อนหน้านี้หนูน้อยใจนะหนูน้อยใจว่าทำไมเราถึงไม่ได้เจอเขาบ้างทำไมเราถึงไม่ได้ช่วยเหลือเขาแม่ทำใจไม่ได้เพราะคู่นี้เขารักกันมากเขาเป็นเหมือนปาท่องโก๋เลยอะคือไปไหนต้องติดกันไปทุกที่อะปลอบใจแม่ว่า
ไม่ต้องทำใจนะเพราะว่าถ้าเกิดพ่ออยู่พ่อคงเจ็บมากกว่านี้แต่เนี่ยแสดงว่าเขาไม่เจ็บแล้ว
มันเป็นครูของตลก เวลาเห็นมันเล่นจะต้องขำ
เวลาเห็นแล้วก็จะจดจำเขาทุกคนจดจำเขาหมด
นั่นก็เป็นความรู้สึกของเพื่อนร่วมวงการนะคุณผู้ชม
นอกจากจะเดินทางมาร่วมไว้อาลัยพี่โป๊งเหน่งกันเยอะแล้วนะคะ
เพื่อนพี่น้องศิลปินและนักแสดงตลกก็ร่วมกันจัดการแสดงเล็กค่ะ
เป็นการร้องเพลงขับกล่อมแขกที่มาร่วมงานไม่ให้โศกเศร้าเสียใจกันเกินไปนะคะ
เห็นบอกว่าจะมีการแสดงแบบนี้ไปทุกคืนค่ะ
หลังจากที่จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมเสร็จสิ้นนะคะหนึ่งในศิลปินที่จับไมค์ร้องเพลงเมื่อคืนที่ผ่านมาก็คือพี่ตั๊กสิริพรค่ะพี่ตั๊กร้องเพลง
ความทรงจำของพี่แอมสวรรคนะคะทั้งเพราะทั้งเศร้าในเวลาเดียวกันคุณผู้ชมขาไปฟังไปฟังแล้วก็ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ และยังคงยิ้ม ยิ้มทั้งน้ำตา ที่ผ่านไป
แล้วไม่หวนคืนมาก็ไม่เสียดายอยากเก็บเอาไว้แค่เพียงสิ่งดีๆ ถึงวันนี้มีแต่ความเหงาใจ
คุณผู้ชมร้องเพลงไปด้วยร้องไห้ไปด้วยด้วยความรักแล้วก็ผูกพันกันมานานนะฮะ
สำหรับคืนวันที่สิบหกค่ะจะเป็นพิธีสวดอภิษฐรรมคืนสุดท้ายนะคะ
ทางงานเนี่ยเขาก็แจ้งมาว่าจะมีคอนเสิร์ตของศิลปินตลกดาราดังนักร้อง
แล้วก็เป็นการจัดงานวันคล้ายวันเกิดล่วงหน้าให้กับพี่โป๊งเหน่งด้วยค่ะ
ซึ่งพี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้มนะคะเกิดวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้เองค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็เสริมนิดนึงนะคะเป็นเรื่องของความเชื่อค่ะ
เพราะว่าหลายคนก็ไปเห็นเลขฝาโลง
ก็ถามถ่ายกันมานะคะเลขฝาโลงของคุณโป๊งเหน่ง
ก็คือเลขแปดสามนั่นเองนะคะก็เป็นความเชื่อนะคะ
เทิงไทยรัฐก็ขอเป็นกำลังใจกับครอบครัวของพี่โป๊งเหน่งด้วยนะคะ